แม่น้ำป่าศักดิ์คือช่วงตัดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
จำได้ไหมก่อนหน้านี้มันเกิดเหตุแล้วมี

เรือเทียบข้างของเรือบรรทุกสินค้า

เฮ้ยมีคนตก มามีคน

โอ้ยหนูนี่ตาดีนะ
เออเนี่ยนะบอกแม่มี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมฮะช่วงกลางวันของเมื่อวานนี้
หน้าวัดปราศาสตร์ตะบนหอรัตนาชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา

เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้ขณะเรือเทียบข้างของเรือบรรทุกสินค้าน่ะ
มันกำลังจะล่มแล้วครับบริเวณจุดตัดระหว่างแม่น้ำป่าศักดิ์
ใกล้วิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรืออายุทยา
ฮะ เคราะห์ดีคุณผู้ชมชาวบ้านมาช่วยเหลือคนในเรือสองคนออกมาได้
หลังจากนั้นไม่นานนะครับเรือก็จมดิ่งลงสู่ก้นแม่น้ำป่าศักดิ์ครับ
มาช่วยเหลือผูกเรือนะครับกับเรือที่ล่มหน่อยเพื่อให้เรือยนต์เนี่ยหลายลำเนี่ย
ช่วยกันลากลากลากเข้ามาริมแม่น้ำเพื่อเปิดทาง
ไม่งั้นยุ่งกันใหญ่เลยนะครับ คนขับเรือทำพิธีจุดธูปไหว้
ขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าแม่คงคาเพื่อขอให้กู้เรือให้ได้สำเร็จโดยเร็วนี่ครับ
นะฮะ จุดทูบเลย ในสุรชัดเล่าบอกว่าเรื่องที่เกิดเนี่ยนะครับ
คือมันมาจากเรือที่ชื่อว่า แสงเทียนลากจูงสิบสี่ เป็นชื่อเรือนะ ครับ
เป็นเรือเทียบข้างครับอยู่ด้านซ้ายโดยมีเรือยนต์ลากจูงมาทั้งหมดห้าลำ
จุดเกิดเหตุเป็นช่วงทางโค้งฮะน้ำแรง พยายามดึงเรือลากจูงนะครับ ค่ะ
เพื่อไม่ให้หลุดโค้งแต่น้ำมันแรงมากจริงทำให้เรือเสียการทรงตัวแล้ว
เชือกที่ผูกติดกับเรือนะครับมันก็ตึงตึงตึงตึงตึง
คราวนี้เรือก็เสียการทรงตัวน้ำเริ่มเข้าเรือพยายามจะถอยหลังเรือช่วย
แต่เชือกมันตึงอยู่ตลอดเวลาครับ นางสาววิภานวลละออแฟนสาวทำยังไง ค่ะ
ตัดสินใจนะครับเอามีดตัดเชือกเลยแต่มันไม่ทันแล้วฮะ โอ้
ช่วงจังหวะอ่าพอมันพลิกตูมไปแล้วเนี่ย ของในในบ้านมันก็โถมเข้าหาผมไง แล้วผมก็ รู้แล้วว่าเรือเนี่ย

คือเหมือนวินาทีชีวิตเลยนะเอาชีวิตออกมาได้นะครับ
คือมันเป็นช่วงทางโค้งคุณผู้ชมแล้วทีนี้กระแสน้ำแรงด้วย

เรือหนักยังถูกพัดไปเลยอะ
ช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่มาลากเรือที่ล่มเนี่ย
เข้าริมฝั่งได้สำเร็จนะครับ ห่างจากจุดที่จมไปประมาณร้อยเมตร
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะวางแผนกู้เรือกันอีกที สำหรับจุดที่เรือล่มที่ผมนำเรียนไป
คุณผู้ชมฮะมันอยู่ในแม่น้ำป่าศักดิ์ห่างจากจุดที่เคยเกิดเรือลากจูง
ล่มบริเวณแม่น้ำป่าศักดิ์ตัดแม่น้ำเจ้าพญาจำได้ไหม
สี่กิโลเอง ห่างกันสี่โล หน้าวัดพนัญเชิงวรวิหารเมื่อเดือนกันยายน
ปีที่แล้วนะครับห่างมาสี่กิโลเมตร
ซึ่งครั้งนั้นนะครับมีผู้เสียชีวิตสองศพคนขับเรือจำได้ไหม
จำได้อืม นะครับแล้วก็ภรรยา โอ้โหเนี่ยฮะแหมช่วงนี้ในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ ต้องใช้ความระมัดระวัง ค่ะ
แล้วก็ไม่ประมาทเด็ดขาดนะ